ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของนวพลนครหลวงโปรโมชั่น
ที่เตรียมขึ้นชกไฟล์สำคัญเลย
ดวลกับทางเจสันโมโลนี่ในวันอาทิตย์นี้
นะครับเน้นย้ำอีกทีครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้น
จะถ่ายทอดสดไฟล์นี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที
ผู้ชนะในไฟล์นี้ก็จะขึ้นไปชิงแชมป์โลกต่อไปนะครับ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่า ซ้อมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ไฟล์นี้กำหนดชกสิบสองยกด้วยกันนะครับ
ที่ผ่านมาก็ฝึกซ้อมต่อเนื่องเลยตั้งแต่วันที่สิบตุลาคมนะครับ
ส่วนทางเจสันโมโลนี่นะครับรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งในรุ่นนี้
ก็เปิดเผยผ่านสื่อต่างประเทศนะครับว่า
นวพลนั้นเป็นนักชกมากประสบการณ์นะครับ

มีความทะเยอทะยานพร้อมบู้ตลอดนะครับ
แต่ว่าทางโมโรนี่เองก็บอกนะครับว่า
ชอบนักมวยสไตล์นี้นะครับ
นอกจากนั้นยังบอกนะครับว่าดีใจ
เพราะได้ชกต่อหน้าครอบครัวแล้วก็เพื่อน
ซึ่งจะช่วยดึงผลงานที่ดีที่สุดออกมาได้นะครับ

จากประเทศออสเตรเลียนะครับวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ